สอบปากคำเมื่อวานนี้สอบพยานไปสี่คน
คนสำคัญบนเรือทั้งสิ้นยกเว้นแซน
แซนบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะเข้าสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานประเด็นที่ทางผู้การภาคหนึ่งเปิดเผยออกมา
การสอบปากคำเป็นการกระชับวงเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
ให้มันแคบขึ้นนะฮะในบางประเด็นเพื่อที่จะให้คำตอบมันชัดเจนขึ้น
โดยเฉพาะเรียกสอบปากคำสี่คนตรงนี้
เพื่อให้ได้คำตอบชัดเจนและอธิบายข้อสงสัยให้ครบถ้วน
จึงเกิดเป็นประเด็นของเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายแล้วครับ
คลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ขณะเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งแน่นอนฮะโอ้โหเปลี่ยนสถานที่สอบนะ
จากที่สพเมืองนนท์มาที่นี่ฮะ
กองบังคับการตำรวจภาคหนึ่ง

ไปมาก็มีการเอารั้วเอาเรืออะไรมากั้นไม่ให้นักข่าวเข้าไปอะค่ะ ใช่นะครับ ดังนั้นนะฮะก็มีการเรียกสอบใคร เรียกสอบปอฮะนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ เรียกสอบโรเบิร์ตฮะนายไพบูลย์ตรีก
จนานันต์เรียกสอบนายนิทัศน์กิรติสุธิสาธรหรือว่าจ๊อปนะฮะ
และอีกคนนึงก็คือกระติกครับ
นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์นะฮะ

นายวิสาพัฒน์มโนมัยไม่ได้เดินทางมาด้วยนะฮะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังเชิญตัวนางสาว
สุรัตนาวีพัฒรานุกูลนะฮะหรือว่าโบทีเค
พร้อมกับสามีร่วมสอบปากคำด้วย
ขณะที่สื่อมวลชนปักหลักรออยู่บริเวณด้านนอกของอาคาร
ที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ให้เหตุผล

ก็คือเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
หลังสอบปากคำนานกว่าสี่ชั่วโมงระหว่างการพักการสอบปากคำ
ก็คือเวลาสักประมาณ สิบแปดนาฬิกานี่คุณผู้ชม

คุณกติกออกมาโทรศัพท์อยู่ตรงบันไดหนีไฟตรงระเบียงตรงนี้
แล้วก็มีท่าทีเครียดกับการกุมขมับ
คือไม่รู้ว่ากุมขมับหรือว่าจะเสยผมนะ

ดูเป็นคลิปนะ นี่ฮะหันมานิดนึง คุณ เนี่ย บางคนบอกว่านี่คือกุมขมับเนี่ย
แต่บางคนบอกนี่เสยผมแค่นั้นเองนะครับ
แต่นี่ก็เป็นพาดหัวข่าวแล้วก็ที่เขาแชร์กันไป
เป็นภาพในโลกออนไลน์บอกว่าโอ้โหกระติกเครียดเลย
ถึงขั้นเอามือขึ้นมากุมขมับ
และเมื่อเห็นผู้สิทธิ์ข่าวเนี่ยโอ้โหส่องกล้องซูมเข้าไปเนี่ย
เธอก็หันหลังเดินกลับเข้าไปในตัวอาคารทันทีนะครับ

อยู่ที่บันไดหนีไฟชั้นสามประมาณแบบเจ็ดแปดวิแค่นั้นเอง
เออนะฮะแล้วก็มีรายงานออกมานะฮะ
ว่าเจ้าหน้าที่สอบปากคำพยานทั้งหมดนานกว่าเจ็ดชั่วโมงคุณ
สอบปากคำกระติกเสร็จในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที
นี่ครับตามไทม์ไลน์นี่คุณกระติกยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที
คุณโบทีเคเนี่ยยี่สิบสามนาฬิกา
คุณจ๊อปเนี่ยยี่สิบสามนาฬิกาห้านาที
คุณโรเบิร์ตเนี่ยยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที
ส่วนปอไม่ทราบเวลาที่แน่ชัดว่าออกมากี่โมงนะ

ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ

เอาจริงนะนักข่าวเห็นเห็นตอนที่แบบขึ้นรถกลับออกไป
แต่มีปอคนเดียวที่นักข่าวไม่เห็นภาพนั้น
ใช่ครับอันนี้เรื่องของการสืบสวนพยานนะ
พยานเข้าให้ปากคำเมื่อวานนี้ยังมีพยานเข้าให้ปากคำอีก
ก็เป็นกลุ่มพยานที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจเนี่ยนะคะนี่เลยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นกู้ภัยเป็นกู้ภัยคนนี้เขามีความสำคัญ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไปดูมือถือของคุณแซน
โทรเข้าโทรออกปรากฏว่ามีเบอร์ของกู้ภัยคนนี้
โทรเข้าไปหาคุณแซนเป็นคนแรกหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ
ทีนี้เขาก็เลยต้องเชิญคนนี้มาค่ะมาพูดคุยมาสอบถาม
นายสุวกรตั้งสกุลยิ่งเจริญอายุสี่สิบห้าปีนี่แหละค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมงานใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
ของคุณฝันดีฝันเด่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปากเนี่ยนะคะ
ที่พอหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ไปช่วยค้นหาคุณตังโม
ทีนี้คุณสุวกรเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ณตอนนั้นหลังจากที่ศูนย์ได้รับแจ้งข้อมูลมาตอนสี่ทุ่มสี่สิบ
ผมเนี่ยเป็นคนโทรศัพท์กลับเข้าไปไปหาคุณแซน
เพื่อไปสอบถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคุณแซนเนี่ยเขาให้ข้อมูล
บอกว่ามีคนตกน้ำตรงกลางสะพานพระรามเจ็ด
แล้วที่ไปตกน้ำเพราะอะไรเพราะไปยืนปัสสาวะอยู่ท้ายเรือ
นี่พี่กู้ภัยเขาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนี่คือผมคิดอย่างเดียวเลยว่าผู้ชายแน่นอน
จะเป็นเรือโยงอะไรหรือเปล่าคนเมาหรือเปล่า
อยู่บนเรือแล้วก็ไปปัสสาวะตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเป็นผู้หญิงอะค่ะ
เดี๋ยวลองฟังพี่กู้ภัยเขาพูดกับเราหน่อยค่ะ
ที่ผมก็โทรไปคือก็แจ้งเหตุคนตกน้ำหรือเปล่าครับก็เอา
ใช่ค่ะคนตกน้ำอยู่ยืนฉี่อยู่หลังเรือแล้วตกน้ำ
อยู่กลางสะพานพระรามเจ็ด นะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรต่อว่าจะเป็นอะไร
ก็คิดว่าเรือโยงมั้งอะไรอย่างเงี้ย ครับก็เลย

แต่เขายืนยันครั้งแรกว่าเป็นพูดว่ายืนฉี่

แต่ตอนนั้นพี่คิดในใจไหมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ

เขาก็เหมือนกับมาช่วยหน่อยนะคะช่วยหน่อยนะคะ

รู้เรื่องครับรู้เรื่อง

ตอนได้รับแจ้งได้รับแจ้งว่าไปยืนปัสสาวะอยู่

อันนี้คือในส่วนของพยานที่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวานนี้นะฮะ
ที่กองบังคับการตำรวจภาคหนึ่งเนี่ยนะครับ
แล้วก็พลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ได้ให้ข้อมูลสั้นก่อนเดินทางกลับ
บอกว่าทีมสอบสวนยังคงสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องเพิ่ม
คือตอนนี้นะต้องมีการเจาะลึกเข้าไป
ให้ประเด็นเนี่ยมันแคบลง ผู้การภาคหนึ่งบอกแบบนี้จะมีการกระชับวง ค่ะ
การสืบสวนสอบสวนให้แคบลงในบางประเด็น
เพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจนและอธิบายข้อสงสัยได้ครบถ้วน
ดังนั้นเมื่อวานจึงเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีหลายคนมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งก็มีประเด็นใหม่กรณีที่มีพยานให้ปากคำอ้างว่านายโรเบิร์ต
โยนแก้ววายหรือว่าแก้วแชมเปญลงแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ยังไม่ชัดเจนว่าโยนก่อนหรือหลังเวลาเกิดเหตุที่แตงโมนั้นตกเรือ
และโยนลงไปด้วยสาเหตุใดนะครับ

ตำรวจยังได้ส่งนักประดาน้ำลงดำน้ำค้นหาวัตถุพยานในแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวานนี้
แล้วก็ใช้เรือแบสโบ๊ทในการที่จะใช้เครื่องโซน่านะในการสแกนนะฮะ
เรื่องที่เป็นวัตถุพยานใต้น้ำที่เมื่อวานไปค้นไปเจอไปสแกนได้
คุณผู้ชมรอสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ
เพราะว่ามันมีถุงถุงดำอะไรที่มีวัตถุคล้ายขวดหรือแก้ววายด้วย
บางคนนะคุณโยงไปถึงเรื่องอะไรรู้ไหม
เอ๊ะ ทนายตั้มเคยบอกว่ามีการหยอดยาให้ผู้หญิง

ถ้าเอาขวดวายเอาขวดน้ำเอาแก้ววายขึ้นมาได้นั่น
จะรู้ไหมว่าจะมีพวกสารที่เกี่ยวกับการหยอดยา

อันนี้เป็นสิ่งที่โซเชียลเขาตามอยู่นะครับ
ส่วนการที่เมื่อวานนี้ยังไม่มีแซนวิสาพัฒน์มโนมัย

คือทางเจ้าหน้าที่ก็รายงานผมมาแล้ว
อันนี้ผู้การภาคหนึ่งบอกรายงานออกมาบอกว่า
เจ้าตัวติดต่อมาแล้วว่าวันนี้นะฮะเจ็ดมีนาคม
จะเดินทางมาให้ปากคำอีกครั้งนะครับ
ทั้งนี้การสอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์เพิ่ม
เป็นกระบวนการทำงานของพนักงานสอบสวน
ที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ผู้การบอก
หากเปิดเผยข้อมูลจะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่

และข้อมูลดังกล่าวจะถูกใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลนะครับ

สามารถส่งมอบให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบได้
โดยเจ้าหน้าที่จะดำเนินการด้วยความยุติธรรม
ไม่มีการแทรกแซงจากผู้มีอิทธิพลแต่อย่างใด
แล้วก็ผู้การบอกว่า

คือเมื่อวานนี้ท่านนั่งรถออกมานะแล้วพอเจอนักข่าว

เพราะอะไรนี่จังหวะที่คุยกับนักข่าว

บอกว่าเพราะว่าทำงานร่วมกับทางสพเมืองนนทบุรี
ผมก็ เจ็บคอนิดหน่อย

ถูกต้องแล้วเนี่ยตอนนี้ที่เหมือนกับว่า
คนมาสอบที่อะไรที่สพที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง

ย้ายแหละไม่กล้าสอบที่สพเมืองนนท์เดี๋ยวโควิดระบาด
แต่หลายคนก็มองเอ๊ะมาสอบสวนที่ภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
มันจะกลายเป็นคดีใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
หรือว่าภาคหนึ่งเขารับผิดชอบแบบเต็มตัวแล้วหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ด้านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทุกประเด็นซึ่งตอนนี้ยังรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐานทั้งเรื่องของวัตถุพยาน การผ่าพิสูจน์ศพผลการตรวจบาดแผลที่เกิด ค่ะ
ขึ้นเกิดจากไหนอย่างไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ก่อนจะนำมาประกอบกับข้อมูลด้านอื่น
ทั้งนี้ทุกอย่างจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ภายใน สองถึงสาม วันนี้นะฮะ
จับตามองเลยสัปดาห์นี้มันน่าจะมีความคืบหน้านะ

จะปิดสำนวนได้หรือเปล่าหรือว่าต้องอีกระยะหนึ่ง
ตามที่ผู้การภาคหนึ่งบอกใช่ต้องรอดู
แต่ว่าเช้านี้นักข่าวของเราก็ไปปักหลักรออยู่เลยนะคุณ
ไปดูซิว่าเอ๊ะที่ความเคลื่อนไหวกองบัญชาการตำรวจภูทร
ภาคหนึ่งเนี่ยมีอะไรเคลื่อนไหวบ้าง ใช่ค่ะใช่คือถามว่าเออเนี่ยดูสิเห็นไหมสื่อไปดักรอกันเพียบทุกสำนักเลยค่ะ ถามว่าเช้านี้เห็นใครโผล่มาหรือยังเพราะว่าวันนี้จะต้องรอดูว่าแซนจะมาเมื่อไหร่ถูกไหม นักข่าวของเรารายงานมาบอกว่า อันนี้ภาพเมื่อเช้านะล่าสุด เลยนะ ครับ อ่าฮะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าแซนจะเข้ามารายงาน
มาสอบปากคำเพิ่มเติมช่วงประมาณกี่โมง
แล้วสื่อมวลชนก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้
ทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
จะมีการแถลงสรุปผลการสอบปากคำพยานด้วย

นี่สี่ข้อน่าสนใจที่นักข่าววันนี้จะตาม
ก็คือ หนึ่ง ผลการสอบปากคำสี่พยานเมื่อวานนี้

แซนจะเข้ามากี่โมงเข้ามาให้การยังไงนะครับ
หลักฐานที่พบใต้น้ำมีอะไรบ้างบอกได้ไหม
เกี่ยวกับคดีนี้มันจะสามารถเปิดเผยออกมาได้หรือเปล่า
นะครับและตอนนี้อยู่ในขั้นตอนอะไร
พิสูจน์หลักฐานเอาไปตรวจสอบนิติทางนิติวิทยาศาสตร์อะไรหรือเปล่า
แล้วก็ข้อน่าสนใจข้อที่สี่ก็คือกรณีของนี่ครับ
พลตำรวจตรีนอที่ทนายตั้มเผยทั้งยศแล้วก็ชื่อย่อออกมาเนี่ย
มันยังไงเกี่ยวพันกับวงการตำรวจ
ในการสอบสวนคดีของคุณแตงโมจริงหรือไม่
นี่เป็นคำถามที่นักข่าวจะต้องยิงใส่ผู้การภาคหนึ่ง
ยิงคำถามนะไม่ได้ยิงอะไรยิงคำถามใส่ผู้การภาคหนึ่ง